คือทั้งคู่ต้องคุยกันเพื่อตกลงกันให้เรียบร้อยกับรายละเอียดส่วนตัว

น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแน่นอน
แต่มีข่าวลือออกมาแววนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เข้าหูมานานแล้วก็คือว่า

แล้วก็มีข่าวว่าจะจ่ายเงินเดือนเท่านู้นเท่านี้มา
แต่สุดท้ายความชัดเจนอยู่ที่ตัวพี่ซิโก้เองครับ
ก่อนอันนี้เราเคยสัมภาษณ์ทางนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกนะครับ

นั่นก็คือหมดสัญญาวันที่หนึ่งกุมภา

ซึ่งก็ไม่ค่อยมีบ่อยนักนะครับกับกุญสือที่หมดสัญญาแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีการต่อสัญญากันก่อนหน้าที่จะหมดสัญญา

แต่ถ้าเกิดว่าสมาคมนั้นไม่ให้โอกาสต่อก็ต้องหาทีมต่อไป
ทำให้มีข่าวออกมานะครับว่ามีหลายทีมสนใจทาบทาม
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับมีทีมจากไทยลีกหนึ่งเนี่ยนะครับ
สนใจที่จะนำไปนั่งแท่นผู้บริหารทีม
แล้วก็มีข่าวถึงขนาดว่าถ้าเกิดว่าได้ไปจริงก็จะดึงทีมงานอย่างอภิษฎไข่แก้ว
นี่คือข่าวลือนะครับก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนนี้
ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ก็ลองดูนะครับ
หลายทีมก็เปิดตัวบ้างแล้วดังนั้นเนี่ย
เหลือไม่กี่ทีมไปเดากันเองว่าเป็นทีมไหน
แต่ถ้าเกิดว่าต่อสัญญากับทีมชาติทุกอย่างก็จบครับ